ฟิเดล คาสโตรถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญกับการเมืองของโลกตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาครับ
รวมทั้งเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นผู้เปลี่ยนแปลงการเมืองของคิวบาร์
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์สำคัญในช่วงของสงครามเย็นด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่อาจเป็นภาพการปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งสุดท้ายของนายฟีเดล คาสโตร
ในงานเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เก้าสิบ ปี
ซึ่งก็ถือเป็นการเฉลิมฉลองครั้งสุดท้ายก่อนจะปิดตำนานอดีตผู้นำปฏิวัติคิวบาในวันนี้
นายฟีเดล คาสโตรกลายเป็นบุคคลสำคัญของคิวบา จากนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาวาน่า
และนักกิจกรรมทางการเมืองสู่การจับอาวุธต่อต้านรัฐบาลฝ่ายขวา
และเป็นผู้จัดตั้งขบวนการปฏิวัติจนสามารถเปลี่ยนคิวบาเป็นรัฐสังคมนิยม
และขึ้นเป็นผู้นำคิวบาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ดำรงตำแหน่งทั้งนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีคิวบาเป็นเวลาเกือบ ห้าสิบ ปี
คิวบากลายเป็นอีกสมรภูมิในช่วงสงครามเย็นที่คนทั้งโลกจับตาแทบจะทันทีที่เปลี่ยนเป็นรัฐสังคมนิยม
ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเกิดวิกฤตการณ์คิวบา
ผลพวงจากความหวาดกลัวถึงการสะสมขีปนาวุธนิวเคลียร์
ระหว่างสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย

โลกเข้าใกล้สงครามนิวเคลียร์มากที่สุดในช่วง นั้ น Permanecen en nuestro
แม้วิกฤตการณ์นี้จะสิ้นสุดด้วยวิถีทางทางการทูต
แต่ผลที่ตามมาคือคิวบาร์สนิทสนมกับรัสเซียมากขึ้น
ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับคิวบากลับย่ำแย่ลง
คิวบากลายเป็นประเทศที่สหรัฐประกาศห้ามทำการค้าด้วย

ห้ามสินค้าเกือบทุกประเภทส่งออกไปยังประเทศนี้
นายฟีเดล คาสโตรยังถือเป็นผู้นำที่ต่อกร
กับประธานาธิบดีสาวรัฐมากถึงสิบคน
และกลายเป็นบุรุษเจ้าของสมยานามอเมริกาฆ่าไม่ตาย
จากรายงานที่ระบุว่ามีแผนลอบสังหารชายผู้นี้หลายสิบ
ถึงหลายร้อยครั้งแต่ไม่สำเร็จ Kare.
ความสัมพันธ์ระหว่างคิวบาร์กับสาวรัฐ

โดยเฉพาะช่วงไม่ถึง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
โดยมีสัญญาณในเชิงบวกสำคัญในปี สองพัน
นายจิมมี่คาร์เตอร์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ

ก่อนที่นายฟีเดลคาสโตรจะถ่ายโอนอำนาจ
ให้นายราอูคาสโตรน้องชายเมื่อปี สองพัน
ซึ่งเขาก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงนโยบายทางเศรษฐกิจคิวบาร์

คิวบาและสหรัฐเห็นตรงกันที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้ง
หันหลังให้กันเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี
เมื่อต้นปีที่ผ่านมานายบารักษ์โอบามา
เดินทางเยือนคิวบาร์ครั้งประวัติศาสตร์
เพราะเขาเป็นประธานาธิบดีสาวรัฐคนแรก

เยือนคิวบาร์อย่างเป็นทางการ
ในขณะที่ดำรงตำแหน่งอยู่

ด้วยสุขภาพที่สุดโทรมไปตามวัย

ในฐานะคอลัมนิสต์การเมืองที่ทุกคนต้องฟัง
ซึ่งเขาก็เพิ่งเขียนบทความโจมตีนายโอบามา

ของประธานาธิบดีสหรัฐผู้นี้ด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน